ว่าข่าวนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการขำค่ะ

แต่ว่าก่อนจะไปหากันค่ะเราไปดูเรื่องของความเชื่อกันดีกว่า
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ไปทำข่าวของหมอฤทธิ์
เขาเปิดคลินิกใหม่นี่แหละค่ะแล้วก็งานก็อยากจัดใหญ่จัดโตเลยค่ะ
แต่หมอฤทธิ์เนี่ยแอบบอกนักข่าวนะคะว่าแบบ
โหพี่กว่าจะจัดงานนี้ได้เจอปัญหาสารพัดโอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างมาก
วันที่จัดงานเนี่ยฝนตกหนักมากทำไงล่ะจัดแบบกลางแจ้งไว้ด้วยค่ะ
แต่ท้ายที่สุดนะคะงานผ่านไปด้วยดีเพราะอะไรรู้ไหมคะ

ให้ทีมงานระดมไหว้ไปเลยค่ะ ฟ้าสว่าง ตั้งแต่เช้าเลย
อย่าพูดเนาะอย่าเพิ่งพูดไปเนาะ
แต่ยังมันหกมันเย็นแล้วมันหกโมงเย็นแล้ว

คิดว่าน่าจะลุล่วงจนถึงจบงาน
ขออีกหนึ่งชั่วโมงนะฮะจะจบแล้ว

ยังไง นะยัง ไงนะ เออ โบ๊ะ บะมาก แม่ เออนะ
และแล้วความหาก็มาตามสัญญาจ้านะคะ

เห็นโลโก้ความฮามาแน่นอนนะ คะ เพราะอะไรถึงออกตัวแบบหัวชนฝาเออ คนตลก
ขอปฏิเสธคนไข้อย่างหมอเจี๊ยบเป็นคนแรก เพราะไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้
สิ่งไหนไปฟังเลยค่ะ
คนดูคลิปเยอะมากที่พี่เจี๊ยบต้องการที่จะ ดูแล น้องของเขา ดูแล
น้องของเขาน้องของเขา
เราสนิทกันเกินไป เราไม่ต้องสนิทกันขนาดนั้นก็ได้
นะอันเนี้ยเหมือนพวกพี่รู้จักกันอะเออมันเหมือนพวกพี่รู้จักกันอะแล้วแบบว่าเธอ ดูหน่อยดิอะไรเงี้ย
วันหนึ่งมันจะมองหน้ากันไม่เหมือนเดิม วันหนึ่งมันจะมองหน้ากันไม่เหมือนเดิม

ผมไม่เคยปฏิเสธใครมาก่อนเลยคนนี้คนแรกที่ต้องปฏิเสธเลย
โอ้ยเข้าใจได้
ฤทธิ์บอกฤทธิ์ไม่โอเคแต่หมอเจี๊ยบหมอเจี๊ยบโอเคมาเลย เออ
ความที่เวลาเจอกันก็หอมก็จุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้เล่น

มีเห็นคนพูดถึงกับเพื่อนกัน

ช่วงนี้ซีรีส์วายมาอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกว่าถ้าเล่นกับเพื่อนเล่นได้
เล่นกับเพื่อนกันเล่นได้แต่ถ่ายนานหน่อยนะ

เอาปากปากติดปากไม่ติดไม่ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าเกิดให้ทำหน้าแบบรักจังเลย

มองตากันไม่ได้มันจะขำเอานะ

เหมือนมองตาแล้วรู้ใจพี่แจ๊คมองหน้าพลอย

ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา No no no. คิดอะไรเลยเพราะว่าเราแบบว่า